หลังจากที่ได้เกิดเหตุสลดลูกชายฆ่าปาดคอแม่แท้
เสียชีวิตภายในบ้านที่จังหวัดอ่างทองนะครับ
ล่าสุดตำรวจสามารถจับตัวผู้ต้องหาได้แล้ว
พร้อมกับคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เจ้าตัวยอมรับว่าทำไปด้วยความโมโห
เพราะว่าทนไม่ไหวที่แม่ชอบดุด่า
ก่อนจะสำนึกผิดร้องขอตำรวจพาไปขอขมา

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นายอิทธิชัยกิ่งแก้วอายุยี่สิบห้าปี
ผู้ต้องหาก่อเหตุใช้มีดทำครัว
ปาดคอนางสาวชนะภาคุ้มภัยทูล
อายุ สี่สิบหก ปี แม่แท้ๆจนเสียชีวิต

ควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพภายในบ้านเกิดเหตุตำบลบ้านอิฐอำเภอเมืองอ่างทอง
และบริเวณห้องครัวนี้คือจุดที่ผู้ต้องหาตัดสินใจลงมือสังหารแม่บังเกิดเกล้าของตัวเอง
จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การว่าวันเกิดเหตุขณะนั่งดูทีวีอยู่ในบ้าน
ผู้เป็นแม่เดินเข้ามาดุด่าด้วยความโมโหและโกรธแค้นจึงหยิบมีดความยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตร
เดินตามแม่เข้าไปในห้องครัวก่อนจะล็อกคอแล้วใช้มีดปาดอย่างแรง
คมมีดบาดคอผู้เป็นแม่ลึกจนเกือบขาดก่อนเสียงร้องของแม่จะเงียบลง
ส่วนนายนาฏคุ้มไพฑูรย์ผู้เป็นพ่อวิ่งเข้าไปช่วยห้ามปรามพยายามยื้อชีวิตของภรรยาไว้โดยหักมีดที่ลูกชายกำลังปาดคอแม่
แต่ผู้ต้องหาไม่ยอมปล่อยกลับทำร้ายจนเกิดการยื้อแย่งทำให้ผู้เป็นพ่อถูกมีดบาดบริเวณแขน
หลังก่อเหตุผู้ต้องหาทิ้งมีดไว้ก่อนหลบหนีเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุ
เพื่อขโมยเสื้อที่ตากไว้มาสวมใส่อำพรางหวังจะหลบหนีไปหาเพื่อนที่กรุงเทพมหานคร
โดยออกมารอรถที่ศาลาริมถนนสายเอเชีย จนถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้ในที่สุด
หลังทำแผนประกอบคำรับสารภาพเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวผู้ต้องหาไปตรวจสารเสพติดในร่างกาย
ปรากฏว่าไม่พบแต่อย่างใด จึงมั่นใจว่าสาเหตุเกิดจากความโกรธที่ถูกผู้เป็นแม่ดุว่า
พร้อมแจ้งข้อหาฆ่าบุพการีและทำร้ายบุพการี
ผู้ต้องหาเปิดเผยรู้สึกเสียใจในสิ่งที่ทำลงไปและอยากให้ตำรวจพาไปทำความเคารพศพแม่
เพื่อขอขมาลาโทษเป็นครั้งสุดท้าย
ส่วนอาการของผู้เป็นพ่อซึ่งพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอ่างทอง
เบื้องต้นอาการพ้นขีดอันตรายแล้วแต่ยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเนื่องจากเป็นแผลฉกรรจ์
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน